ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะทำงานหนักนะครับ
ก็ให้กำลังใจทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนี้ยิ้มออกมีกำลังใจมากขึ้นจากภาพภาพนี้ค่ะ
รถถ่ายท่อสดของเราอยู่ดีเนี่ยมีกระดาษมันเหน็บอยู่ตรงประตู
พอไปเปิดดูเป็นภาพวาดแล้วก็เป็นข้อความเขียนให้กำลังใจอะค่ะ
เป็นภาพวาดทีมหมูป่าแล้วก็ระบายสีมาสวยเลยนะคะ
เป็นฝีมือของเด็กชายธีรพลลือชาหรือน้องซิม
และเด็กชายวิชภาษณ์วิชัยยาหรือน้องคิม
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับเจ็ด
โรงเรียนบ้านสันโค้งจังหวัดเชียงรายค่ะ

พอนักข่าวของเราเห็นก็ขอไปคุยขอไปคุยกับน้องนะคะ
คิมกับน้องซิมบอกว่าดูข่าวไทยรัฐทีวีบ่อยมากเลย
พักกลางวันก็ดูเลิกเรียนก็ดู
ก็เลยวาดรูปมาฝากพี่ทีมข่าวนะคะ
ในวันที่เจอพี่กำลังจะนอน
ก็เปิดดูไทยรัฐทีวีก็ดีใจ
อยากจะให้ทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำให้ปลอดภัยที่สุด

ก็ฝากถึงทีมข่าวไทยรัฐของเราว่า
อยากจะให้มีสุขภาพแข็งแรงในการทำงานเนี่ย
ฟังเสียงน้องๆดูค่ะ พี่ๆในรัฐกำลังนั่งในรถไปช่วยครับ จะวาดเป็นแบบว่าภูเขาสองลูก ตามในคลิปเห็นเป็นภูเขาเป็นเนินแบบนี้ ผมก็วาดเป็นเนินนะครับ อา แล้วยังไงต่อ แล้วก็วาดสิบสามคนเลย อา แล้วไหน ไหนพี่ ๆ ไทยรัฐอยู่ตรงไหนคะ? อยู่ในรถแล้วก็กำลังเดินมาช่วยนี่ครับ
อยากเป็นกำลังใจให้สิบสามคนครับ

พี่ไม่อยู่กันครับ

พ่อแม่ครับไม่งั้นก็เปิดเองครับ
อยากให้ทุกคนปลอดภัยครับ

คนบาดเจ็บ มากครับ อยากให้พี่สุขภาพแข็งแรงครับ
แล้วก็อยากให้ทำงานให้ข่าวดีขึ้นครับดี
ลุล่วงทุกอย่างครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยครับ

เนี่ยค่ะแต่พอได้เห็นภาพน้องซิมกับน้องคิมแล้วเนี่ย
ไม่น่าจะมหกนะคะน่าจะปหกนะขออภัยถ้าบอกผิดนะคะ
ตัวเล็กนิดเดียวนะคะมหกนี้ต้องโตแล้ว
น้องซิมน้องคิมดูอยู่ก็ส่งไลน์มาทักทายพี่มิ้วเขมสอนหน่อย
นะคะนี่น่ารักนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราขอบคุณมากนะคะ
ทีนี้ทางผู้มนุยการโรงเรียนบ้านสันโค้งค่ะผอสมนึกจันแดงบอกว่า
ตอนเย็นเนี่ยที่โรงเรียนจะมีรถตู้ไปรับนักเรียนเป็นร้อยคัน
แต่โรงเรียนเขาบอกว่าเขาจัดแผนรองรับคือจัดระเบียบรถตู้เลย
แล้วก็ปล่อยเด็กอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันการจราจรติดขัด
ถ้าทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้แล้วจะไปโรงพยาบาล
กลัวจะมาติดไงกลัวผ่านโรงเรียนแล้วรถจะติด

ใช่ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าเขาจัดระเบียบใหม่เลย
ปรับแผนการเรียนการสอนด้วยนะคะนำเหตุการณ์นี้มาเป็นบทเรียน
สร้างเป็นเหตุการณ์จำลองให้กับน้องนักเรียนได้เรียนรู้
สามารถเอาทักษะการใช้ชีวิตการเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินมาใช้ให้ได้
แล้วก็ได้ให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเลยนะคะ
จัดทำที่จอดรถสนามของโรงเรียนนะคะโรงเรียนเขาอำนวยความสะดวกให้หมดเลย
โรงเรียนนี้อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุที่ถ้ำหลวง

เป็นการเฝ้าระวังเราก็มีการปรับแผนให้เด็กได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
แล้วก็เด็กมีความเข้าใจ แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ในการจัดเด็กนักเรียนเข้าขึ้นรถตู้เราก็มีครูเวรที่จะดูแลจัดเด็กขึ้นเป็นชุดเป็นชุด
แล้วก็สอบถามทางรถตู้แล้วก็บอกว่า สะดวกกว่าปกติ
ซึ่งตอนนี้เราก็ถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสที่โอกาสต่อไปเราคงจะจัดระเบียบอย่างนี้
ท่านผู้มนุยการโรงเรียนบ้านสันโค้งก็เตือนเด็กๆด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้ก็ให้นำมาเป็นบทเรียนนะคะ
อะไรที่มันเสี่ยงมันอันตรายช่วงหน้าฝนก็ไม่ควรจะเสี่ยง
ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ผู้ปกครองด้วยให้ดูแลลูกหลานด้วยนะคะ
คราวหน้าเจอพี่ก็เอาไปยื่นให้เลยนี่ไปเหน็บไว้ที่รถ
ใช่ กลัว บางทีพี่ก็ไม่กล้าไปแกะดู กลัวเป็นใบแจ้งหนี้